คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า เมื่อวาน

เมื่อวานตัวเลขสิบห้าราย
สำหรับผู้ป่วยโควิดสิบเก้ารายใหม่นะครับ

ก็ถือว่ามีผู้ที่รับการรักษา
กลับบ้านได้แล้วเพิ่มมากขึ้นนะครับ
แล้วก็ทางเรื่องของการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า

ในการที่เรียกว่าเราจะเข้าพื้นที่ในการค้นหาผู้ที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อนะครับ
ซึ่งเรื่องราวนี้นะฮะนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัย
ธิบดีกรมควบคุมโรคก็เปิดเผยนะครับว่า
กระทรวงสาธารณสุขเตรียมนำวิธีการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า จากน้ำลาย
มาใช้เป็นทางเลือกในไทยเป็นครั้งแรก

ในพื้นที่แออัดที่มีคนอยู่จำนวนมากนะครับ
โดยวิธีการตรวจหาเชื้อจากน้ำลาย
มีข้อดีคือสามารถเก็บตัวอย่างได้ง่ายกว่า
โดยผู้ติดเชื้อสามารถเก็บได้ด้วยตัวเอง
ไม่ต้องให้แพทย์พยาบาลเก็บให้จึงไม่มีความจำเป็น
ลักษณะวิธีการในการไปเก็บเชื้อเป็นยังไง
ฟังเสียงท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับ
มันไม่ต้องใช้ หรือลด เลือด
ซึ่งตอนนี้เราก็รับทราบอยู่นะครับว่า
เรายังมีจำนวนจำกัดนะครับแต่ก็ยังเพียงพอในส่วนของประเทศไทย

ซึ่งเป็นข้อดีของการตรวจด้วยน้ำลายก็คือ ราคาถูก
ขณะที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่รายงานมาเมื่อวานนี้
ก็มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ สิบห้า ราย
มีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้นหกสิบราย
แล้วก็เมื่อวานนี้ไม่มีผู้เสียชีวิต
ส่วนผู้ป่วยสะสมทั้งหมดในบ้านเราก็คือ สองพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ราย
กลับบ้านแล้วนะครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ราย

แต่มีรักษาอยู่ในโรงพยาบาลสามร้อยสิบสี่ราย
ส่วนเสียชีวิตสะสมอยู่ที่บ้านเราก็ ห้าสิบ ราย
แล้วก็ในการแถลงทุกวันของโฆษกสบค.
ก็เอาข้อมูลเรื่องของการแบ่งกลุ่มจังหวัด
เป็นกลุ่มสีสีเนี่ยนะเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ถูกต้องค่ะเพราะว่าเรื่องของการแบ่งกลุ่มจังหวัดเป็นสี
นี่คือดูว่าในพื้นที่นั้นในระยะเวลาที่ผ่านมา

คือตอนนี้เขาแบ่งเป็นห้าสีมีสีแดงสีส้มสีเหลือง

สีเขียวเข้มเนี่ยคือเป็นสิบจังหวัดที่ไม่พบผู้ติดเชื้อเลยนะคุณผู้ชม
ทีนี้มันก็มีคำถามถามว่าเอ๊ะแล้วกลุ่มจังหวัดพวกนี้
เราจะผ่อนคลายมาตรการได้ไหมให้คนไปเที่ยวในจังหวัดพวกนี้ได้ไหม
เป็นการกระตุ้นการเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยว

เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีการประชุมกันนะคะ
โดยการประชุมร่วมกันระหว่างนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและนายพิพัฒน์รัชกิจประการ
รัฐมนตรีว่าการท่องเที่ยวและกีฬาเมื่อวานนี้ค่ะ

ถ้าสมมุตินะอาทิตย์หน้าจะมีมาตรการผ่อนคลายของแต่ละจังหวัด
ทีนี้ที่ประชุมเขาก็เลยมีมติตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
โดยให้แพทย์หญิงพันธิมลวิปุลากรอธิบดีกรมอนามัยเป็นประธาน
ในการวางมาตรการจะดูแลประชาชนจะป้องกันตัวเองจากโควิด สิบเก้า ยังไง
ถ้าเกิดว่าต้องออกมาทำกิจกรรมออกมาท่องเที่ยวในพื้นที่สาธารณะ
ซึ่งรัฐมนตรีท่องเที่ยวเนี่ยบอกว่ามาตรการการท่องเที่ยวและกีฬา
แบ่งเป็นระยะว่าจะทำอะไรได้บ้าง
เบื้องต้นอาจจะเปิดให้ท่องเที่ยวภายในประเทศแบบมีเงื่อนไข
คุณผู้ชมฟังตรงนี้ดีๆ รัฐมนตรีบอกว่า
ส่วนตัวแล้วเนี่ยมองว่า สิบ จังหวัดที่ไม่พบผู้ป่วยเลย
ควรให้มีการไปมาหาสู่กันได้
จังหวัดที่ดิฉันว่าหมายถึงจังหวัดกลุ่มสีเขียวค่ะ
ไม่มีรายงานผู้ป่วยมาก่อน
ก็จะมีอ่างทองสิงห์บุรีตราดชัยนาฏกำแพงเพชร
พิจิตรน่านบึงกาลระนอง
และอีกหนึ่งจังหวัดคือสตูนนั่นเองนะคะ
ทีนี้เรื่องของการเปิดให้เล่นกีฬา
ก็บอกว่าจะต้องเป็นกีฬาที่ไม่มีการสัมผัสตัวกัน
อย่างเช่นแบตมินตันอย่างเช่นเทนนิส
ซึ่งมาตรการทั้งหมดก็อยู่ที่การตัดสินใจของคณะรัฐมนตรี

คือประมาณวันอังคารที่ ยี่สิบแปด เนี่ยค่ะ
จะต้องมีการประชุมกันแล้วว่าเอ๊ะ
หลังจาก สามสิบ เมษายนเป็นต้นไป
จะมีการต่ออายุพรกรฉุกเฉิน
จะมีการคลายล็อกดาวน์ไหมหรือจะเปิดให้ธุรกิจประเภทไหนได้ประกอบธุรกิจบ้าง ส่วนทางด้านนายยุทธศักดิ์สุภสร
ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็บอกนะคะ
บอกว่าระยะแรกต้องให้เกิดการท่องเที่ยวภายในประเทศก่อน
เป็นลักษณะ วันเดย์ทริป หรือว่าไปเที่ยวในจังหวัดใกล้ๆ
เดินทางระยะสั้นสักร้อยถึงสองร้อยกิโลเมตร
รวมถึงจะต้องมีการจำกัดจำนวนคนที่จะเข้าไปที่สถานที่ท่องเที่ยวด้วย

ใครที่ดูอยู่ตอนนี้ลองบอกมาหน่อยคุณผู้ชมอยู่ที่จังหวัดไหน
และคุณคิดว่าจังหวัดของคุณพร้อมจะคลายล็อกหรือยัง
เราจะต้องปฏิบัติตัวกันอย่างไรต่อนะฮะนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ
ก็ต้องรอดูว่าการประชุมคอรมอและการประชุมสบค
โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้จะเป็นยังไงนะฮะ
ในเรื่องคำตอบของมาตรการในการผ่อนคลายนะครับ
ค่ะแต่ก็สำคัญคืออย่าเพิ่งนิ่งนอนใจไป
ต่อให้ทุกอย่างกลับมาสู่สถานการณ์ปกติเราก็ต้องดูแลความสะอาดกันเหมือนเดิม

เขาบอกว่าชีวิตคนเราหลังจากโควิด สิบเก้า เนี่ยมันจะต้องปรับต้องเปลี่ยนต้องไม่เหมือนเดิมแล้วนะฮะ ค่ะแต่สิ่ง